บัวผันทังโสคุณแม่หมอลำ

เอาเรื่องที่มีคนเอาภาพของคุณแม่บัวผันเนี่ย

เป็นลายที่เราเคยได้ยินข่าวก่อนหน้านี้

ใครอยากดูคลิปลามก
ใครอยากดูภาพลามก
ทักมาเดี๋ยวจะทักกลับไป
แล้วก็จะต้องมีการจ่ายเงินเพื่อแลก
กับการดูคลิปดูภาพต่าง
ซึ่งคลิปซึ่งไลน์นะคะเป็นกลุ่มไลน์
มีชื่อว่าสาวใหญ่พาเสียว
เอารูปของคุณแม่บัวผันทางโสเนี่ย
ไปลงไว้บอกโอ้สร้างความเสียหาย

งานก็แน่นนู้นไปถึงปีหน้าปีหกสอง

มาเป็นสาวใหญ่พาเสียวกับเธอหรอกนะ
นางกัญญารัฐขนทองหรือว่าบัวผันทังโสเนี่ยนะคะ
เดินทางเข้าพบตำรวจปราบรามอาธิกรรมทางเทคโนโลยี
หรือว่าปอท ไปแจ้งความ
บอกว่ามีคนเอาภาพของเธอไปลงในกลุ่มไลน์
ที่มีชื่อว่าสาวใหญ่พาเสียว

สาวใหญ่พาเสียวนัดเดี๋ยวทักไปเอง

ทางตำรวจเนี่ยทางตำรวจปอท.

แต่ทีนี้อยากจะให้กลับไปที่โรงพักเจ้าของคดี

คุณบัวผันได้แจ้งความไว้ที่
ทางสนคณะยาวไว้เรียบร้อยนะคะ

หน้าที่ของปอทก็คือจะรับเรื่องต่อ
แล้วช่วยในงานสืบสวนสอบสวนอีกทางหนึ่ง
ทีนี้หลังจากเข้าแจ้งความเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
คุณกัญญารัฐหรือว่าบัวผันทางโสเนี่ย
บอกว่าก่อนหน้านี้เคยถูกกล่าวหา

ไม่ใช่ถูกกรณีเอาภาพลงไลน์อย่างเดียวนะ
เคยมีคนกล่าวหาว่า

ไปใช้ให้เสื่อมเสียชื่อเสียงมาแล้วด้วยครั้งหนึ่ง

แล้วก็ขอบคุณตำรวจเข้ามาแจ้งความแบบนี้
ตัวเองสบายใจมากขึ้นค่ะ ครับ ก็ถือว่าสบายใจขึ้นค่ะ แล้วก็ตอนนั้น
เป็นอย่างดี ทุกคดีที่บัวผันมานี่คือ คิวค่าเดือบดนะฮะคือแต่ก่อนก็มีคดีที่ว่าแอบอ้างว่าเป็นกับเสียคืนละสองแสนสาม
คดีก็จบไปแล้ว คือถ้าคือจริงๆแล้วบอลเองตามแนวความคิดนะ ทุกคนอาจจะว่า โน่นนั่นนี่นั่น แต่ว่าที่มานี่คือทางที่ส่วนราชการของเราเนี่ย

บริการดีต้อนรับดี

ส่วนทางด้านของตำรวจปอทฝากเตือนมา

เข้าข่ายลามกอนาจารย์

ได้เข้าไปในกลุ่มของคนพวกนี้
กดไลค์กดแชร์

หรือไปแสดงความคิดเห็นต่าง

เป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์

ไม่ใช่แค่เฉพาะคนโพสต์เท่านั้น
แสดงความคิดเห็นก็ผิด ด้วยเหมือน กันค่ะ ครับอืมครับ